ข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะมาอัปเดตเรื่องราวหัวใจของหนุ่มหล่อหุ่นล่ำ
กันกันตะถาวรและแฟนสาวนอกวงการสาวพลอยกันก่อนเลย ใช่แล้วค่ะซึ่งหนุ่มกันนะคะ
ก็ออกมาบอกเลยว่าเตรียมที่จะหาเลิกดีจูงมือแฟนสาวเข้าสู่ประตูวิวาในปีหน้าแล้ว
พร้อมกับเผยอีกด้วยว่าคบหาดูใจกันมานานกว่าหกปีแล้วค่ะ
บ่มเพาะรักกันมานานกว่า หก ปีค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มหุ่นล่ำกันกันตถาวร
กับแฟนสาวนอกวงการอย่างพลอย ล่าสุดฝ่ายชายได้เผยกับสื่อมวลชนว่า
วางแผนหาเลิกงามยามดีจูงมือหวานใจเข้าประตูวิวา
โดยคาดว่าอาจจะเป็นช่วงปีหน้า
ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายอย่างเป็นทางการ
แต่ฝ่ายหญิงก็เริ่มเกริ่นว่าอยากแต่งงานแล้ว
ส่วนภาพแหวนที่นิ้วฝ่ายหญิงในไอจีนั้นเป็นวงที่ตนอยากซื้อให้

ก่อนจะแย้มว่าทีมงานแต่งคงเป็นสีแดงแบบที่ตนชอบค่ะ